ผู้หญิงคนนี้โชคร้ายจริงคุณผู้ชมอยู่ในบ้านแท้เลย
แต่ทีนี้เนี่ยพี่สะพ้ายของเธอไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่ง
ทีนี้ตัวพี่สะพ้ายเนี่ยก็ตีตัวออกห่างจากผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมบุกมาถึงบ้านเอาปืนยิงเลย
ดันไปโดนตัวน้องสะพ้ายครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้สิบพฤษภาคม
บ้านพักแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยู่ในหมู่ห้าอำเภอศรีราชาที่ชนบุรี
แล้วตำรวจสภแหลมฉบังก็ไปตรวจสอบห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ริมถนนเลยนะ
ปากทางเข้าบ้านพักตรงซุ้มไม้หน้าบ้านโอ้โหข้าวของนี่กระจัดกระจายเลย ค่ะ
ไปถึงตรงบริเวณพื้นเนี่ยมีกองเลือดอยู่แล้วก็บริเวณบันไดทางขึ้นห้องพัก
ผ้าใบด้านข้างก็มีรอยกระสุนปืนทะลุจนขาดเลยนะเจาะนี่ฮะคุณผู้ชมเป็นรูตรงนี้อยู่
คนเจ็บนี่ชื่อว่านางสาวชนะภาอายุสามสิบหกปีโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าไหล่ซ้ายไป
แล้วก็ต้นขาซ้ายด้วย ญาติญาติก็พาเธอส่งโรงพยาบาลอาการตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับ
คนก่อเหตุชื่อว่าสุภาพ สุภาพเนี่ยอายุห้าสิบปีแล้วนะแล้วเป็นคนที่มาติดพันกับพี่สะใภ้ของคุณชนาภาคนเจ็บ
หลังจากสุภาพก่อเหตุปุ๊บขับกระบะหลบหนีไปเลยไม่รอให้ตำรวจจับหรอก
ส่วนแฟนคนเจ็บครับชื่อคุณพันลบเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านก็นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่หน้าห้อง
จนกินกันเสร็จก็ดับไฟเตรียมจะเข้านอนแล้ว
คนร้ายก็คือสุภาพเนี่ย ยิงเข้ามาเฉยเลย สามสี่ นัด ปังปังปังปัง
เห็นแฟนตนเองโดนยิงเข้าไปครับ พี่พันลบก็กระโจนวิ่งไปแย่งปืนจากคนร้ายมาได้
แล้วคนร้ายมันก็ขับกระบะหนีไป
ทีนี้คนร้ายเนี่ยเคยคบหากับทางพี่สาวมาหลายเดือนแล้วนะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่คบเนี่ยคบกันแบบไหน
รู้แค่ว่าพี่บอกเลิกไปแล้ว
เพราะว่ารู้ว่าฝั่งคนร้ายก็คือนายสุภาพเนี่ยเขามีครอบครัวอยู่แล้วไง
และที่ผ่านมานายสุภาพก็เคยพาพี่ขึ้นรถไปขังไปกักขังไว้แล้ว
ส่วนแฟนเนี่ยแฟนก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
แต่ว่ามาโดนลูกหลงแล้วถ้าเกิดแย่งปืนมาไม่ได้นะคุณผู้ชม
โอ้โหสุภาพน่าจะยิงทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเลยอะค่ะ แล้วทีนี้ได้ยินตึ้งมือผมก็วิ่งกระโจนใส่ ใช่ กระโจนใส่แล้วก็แย่งปืนกัน แย่งปืนแล้วทีนี้ก็ประมาณนั้นนะครับ เขาเลยวิ่งขึ้นรถ กระโจนใส่คนยิงเลย วิ่งแล้วเขาวิ่งขึ้นขึ้นรถเลยแล้วยิง
ทีนี้หลังจากนี้ล่ะค่ะตำรวจก็ต้องเร่งตามตัวฝั่งผู้ก่อเหตุ
คือนายสุภาพดาดีอายุ
ปีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ